คลิปจากเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นหญิงสองคน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นนทบุรีนะครับ

น้องที่เป็นคนกระทาถูกกระทำนะ

เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
ปากดีเปล่า ปากดีไหม ปากดีปะ ปากดีดิ ปากดี

พื้นที่ซอยแห่งหนึ่งแถวนนทบุรีอะครับ
ก็มีเพื่อนผู้ชาย

น้องเสื้อสีดำเนี่ยที่ไปทำร้ายเขาเนี่ย

เนี่ยอีกคนนึงใส่ชุดพละนะครับ

ก็ตามภาพที่ท่านเห็นนะครับเหตุการณ์นี้นะครับ
เท่าที่มีรายงานมาก็คือเหมือนกับว่าคู่นี้เขามีปัญหากัน

คนที่เห็นเหตุการณ์บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบสี่สิงหาคมประมาณห้าโมงเย็น
ตอนนั้นได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก็เลยไปดู
ไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากแบบไหนอะไรยังไงเหมือนกัน
แล้ววัยรุ่นกลุ่มนี้ที่พากันมาตรงนี้เนี่ยนะ
แล้วก็ปล่อยให้เขาตบตีกันคนอื่นก็ยืนดูเนี่ยนะฮะ
คนที่เขาถ่ายคลิปที่เขาเห็นที่เป็นชาวบ้านแถวนั้นบอกก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน

แต่หลังจากนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาก่อเหตุแบบนี้กันอยู่สักประมาณสิบนาที
พอลงมือกันเสร็จเรียบร้อย
ก็ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ออกไปจากซอยกันหมด
คนเจ็บก็ไปด้วยก็ไปกับคนที่ทำร้ายเขาแหละ
เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เจรจากันเป็นชั่วโมงเสร็จแล้วก็พอตอนที่จะตบเนี่ยก็คือตามในคลิปเลยประมาณประมาณ น่าจะประมาณประมาณเจ็ดนาทีน้องเขาโดน
เท้า แล้วก็พอหลังจากจบเรื่องตอนจบก็จะมีเหมือนเพื่อนเพื่อนอีกแก๊งนึงมาเพราะฉะนั้นน่าจะเพื่อนเพื่อนกลุ่มเดียวกันเป็นผู้ชายมาเหมือนกับมาห้ามว่าเอ้ยพอแล้วพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เรื่องก็ก็จบเขาก็แยกย้ายแต่คือที่น่าแปลกคือตอนจบเนี่ยไม่เข้าใจว่าน้องโดนคนโดนตบก็เจ็บนะ

แต่ว่าเราตรวจสอบไปล่าสุดเนี่ยน้องอายุสิบห้าที่ใส่ชุดพละ
เสื้อสีฟ้าที่ถูกทำร้ายกับครอบครัวเขาไม่ยอมนะฮะ
เขาไปแจ้งความแล้วนะครับจากการตรวจสอบก็คือน้องมีรอยฟกช้ำที่ใบหน้าด้วยที่ปากก็แตกนะครับ
มีร่องรอยถลอกตามร่างกายด้วยครอบครัวบอกว่า เมื่อเช้าเนี่ยเห็นคลิปคุณเขมสอน
พอรู้ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นปล่อยไม่ได้นะครับก็เลยพาน้องเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะครับ
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยน้องบอกว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ คือไม่ได้นัดเคลียร์กันท้าทายกันทางไลน์อะไรพวกนี้ไม่ใช่เลย
แต่น้องเนี่ยถูกหลอกไปในที่เกิดเหตุมีเพื่อนผู้ชายที่รู้จักกันเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะไปส่งบ้าน
พอนั่งจักรยานยนต์ไปกับเขาพาเข้ามาในซอยเนี้ย แล้วก็เจอผู้หญิงเสื้อสีดำอะ ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันนะเขาอาจจะบอกตำรวจแล้วล่ะนะเอาเป็นว่าเขาก็ถูกทำร้าย
แล้วเขาก็พาขี่จักรยานยนต์ออกไปจากซอยแล้วก็พาไปส่ง